ต่อกันที่ช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทย
กับคุณสุภาพคลี่ขจายคุณผู้ชมครับ
วันนี้จะมาคุยกันกับเรื่องของความคืบหน้า
เกี่ยวกับเรื่องของการร่างพระราชมัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนะครับ

ซึ่งมีการพูดกันมากว่าเมื่อกฎหมายใหม่บังคับใช้
จำเป็นหรือไม่ที่ต้องใช้กรกตชุดปัจจุบันเนี่ย

แล้วก็จะพ้นตำแหน่งไปต้องทำอย่างไร
ว่าจะเป็นชุดใหม่ชุดเก่าต้องมีการแต่งตั้งใหม่หรือเปล่า
หรือว่าชุดเก่านั้นยังสามารถทำหน้าที่ต่อไปได้หรือเปล่า
ติดตามพร้อมกันเรื่องนี้จากคุณสุภาพคลี่ขจายครับ สวัสดีครับ ขีดเส้นใต้เมืองไทยว่างเว้นเรื่องข่าวการบ้านการเมืองไปเดือนกว่า แต่ว่าตอนนี้ต้องกลับมา ส่องกล้องโฟกัสกันใหม่เพราะ
ว่าอยู่ในช่วงที่เขากำลังทำกฎหมาย ประกอบรัฐธรรมนูล
หรือกฎหมายลูก ทั้งหมดมีสิบฉบับ
แต่ว่าที่ต้องเร่งด่วนทำก่อนก็มีสองฉบับ
คณะกรรมการเลือกตั้ง และว่าด้วยเรื่องของพรรคการเมือง
เรื่องนี้ก็ยังเดินหน้าต่อ เราก็ควรจะให้ความสำคัญกับเรื่องพรบประกอบรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายลูก
เพราะว่ากฎหมายลูกนั้นเนี่ยต้องลงในรายละเอียดไม่เหมือนรัฐธรรมนูล
กฎหมายรัฐมนูลเนี่ยว่ากันด้วยเรื่องหลัก
พอตั้งเรื่องหลักว่าจะต้องเป็นอย่างนี้รายละเอียดวิธีการปฏิบัติอะไรยังไง
ให้ตามไปดูในกฎหมายลูกหรือกฎหมายประกอบรัฐมนูล
ฉะนั้นนี่แหละคือความสำคัญของกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญที่เราจะต้องติดตาม
วันนี้มีอยู่เรื่อง สองสามเรื่อง เรื่องที่จะตั้งคำถามกันว่า
ตกลง จะ set zero กกตไหม เพราะว่ากกตที่อยู่ในชุดปัจจุบันห้าคนเนี่ย
อยู่มาตามรัฐธรรมนูญ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ อยู่มาแล้ว สาม สี่ สาม ปีกว่า
รัฐมนูล ปีสองพัน ฉบับใหม่เนี่ยสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเนี่ย
กำหนดเปลี่ยนแปลงให้เดิมห้าคน และให้มาเจ็ดคน
เปลี่ยนแปลงคุณสมบัติอีกเล็กน้อย ก็เลยมีข้อตกเถียงกันว่า

การเลือกตั้งใหม่ กกตห้าคนเนี่ย

แล้วก็ให้สัญหาใหม่ ครบเจ็ดคนให้มาเจ็ดคน
หรือ ห้าคนนี้ยังอยู่ สัญหาใหม่มาสอง
ก็แล้วแต่ยังไม่มีความชัดเจน
เพราะว่าความชัดเจนจะมีขึ้นมาได้ก็ต่อเมื่อ
กฎหมายลูกออกมาเสียก่อน
แต่ว่าคนที่จะกำหนดชี้ชะตากฎหมายลูก
ก็น่าจะน่าจะให้ความชัดเจนได้
แต่ว่าตอนนี้ทั้งท่านอาจารย์มีชัยฤชุพันธ์
ทั้งท่าน ดรวิษณุเครืองาม ก็ดูเหมือนว่า
ยังไม่อยากฟันทง ว่าจะเอายังไงกับ กกต.
มีคน ให้ความคิดความเห็น เข้ามาเยอะเลยครับ
เลือกกันเข้าใหม่ทั้งหมดเจ็ดคน แล้วมารับหน้าที่การเลือกตั้ง
มันจะไม่มีประสบการณ์และไม่ต่อเนื่อง
เขาทำงานต่อเนื่องกันมา น่าจะเป็นประโยชน์กว่า
แต่ประเด็นนี้ คุณสดศรีสัตยธรรม อดีตกกตบอกว่า ไม่จำเป็น
เพราะว่าโครงสร้างการทำงานของกกตนี่เขามีฝ่ายประจำกันอยู่
คือมีรองเลขาธิการมีเลขาธิการมีรองเลขาธิการดูงานแต่ละด้านอยู่
กรกตที่สรรหาเข้าไปนั้นเนี่ยไปกำกับควบคุม ให้เป็นไปตามนโยบาย
แต่ฝ่ายปฏิบัติจริงเนี่ย ฝ่ายประจำเขามีอยู่
ฉะนั้นถึงจะสัญหาเข้าไปใหม่ ไม่เคยมีประสบการณ์การเลือกตั้งมาก่อน
แต่ฝ่ายประจำ ซึ่งรองเลขาแต่ละคนเนี่ย ไปกำกับดูแลงานแต่ละด้าน
อาจารย์ศรีราชา อาจารย์ศรีราชาวงศลยางกูล
อาจารย์ศรีราชานี่เคยเป็น ประธานผู้ตรวจการแผ่นดิน
ท่านบอกถ้าห่วงอย่างนั้นก็เอาอย่างนี้สิ
พอหลังเลือกตั้งครั้งหน้าเสร็จ
แล้วก็สัญหากรกตใหม่เจ็ดคน
อันนี้เพื่อจะแก้ปัญหาว่าเดี๋ยวกรกตใหม่มาแล้ว
ไม่มีประสบการณ์ไม่เคยทำงานด้านนี้มาก่อน
ฉะนั้น ให้ผ่านการเลือกตั้งไปก่อน
ถ้าไม่มีการปรับเปลี่ยนตอนนี้เอากกตเก่าห้าคนอยู่ต่อไปเนี่ย

อยู่ตามรัฐมนูลใหม่มาแล้วสามปี
อยู่ตามรัฐมนูลใหม่อีกเจ็ดปีรวมเป็นสิบปี
บางคนบอกว่าถ้าสมมุติกฎหมายลูกออกมาบอกว่า
อ้าวแล้วองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูลอื่นๆอีก สี่ห้า แห่งล่ะ
ปปชก็ดีอะไรก็ดีเนี่ย
ถ้าเจาะเอาแต่กกตมันก็มันก็เลือกปฏิบัติไม่มีความเป็นธรรม
ฉะนั้นเรื่องนี้ยังไม่สะเด็ดน้ำว่าจะเอายังไง
แต่ที่เห็นตรงกันแล้วบางเรื่องเช่น
เออกรกตจังหวัดนี่ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้
ถึงคราวเลือกตั้งทีขึ้นมาก็เป็นผู้ตรวจการกกต.

เพราะแต่ก่อนหน้านี้กรกตจังหวัดที่มาแต่ละคนก็
บางทีก็มาโดยอิทธิพลของนักการเมือง
ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์นินทากันมาตั้งเยอะ
มาประเด็นอีกประเด็นปลีกย่อย
คนเขาพักผ่อนกันเขาไม่อยากออกมา เอาอย่างนี้ไหมเลือกตั้งวันธรรมดา
แต่วันธรรมดานั้นเนี่ยประกาศให้เป็นวันหยุดเสีย ก็แปลว่าหยุดเพื่อให้ไปเลือกตั้ง
แล้ววันอาทิตย์ที่คนเขา อยู่บ้านเขามีกิจกรรมอย่างอื่นอยู่แล้วไม่ต้องไปกวนเขา
เออนี่ก็เป็นข้อเสนอของคุณภุชงค์ นุตราวงศ์ อดีตเลขากกต.
แต่ว่าก็มีคนแย้งอีกว่า เอ๊ะ ถ้าสมมุติว่าประกาศวันธรรมดาวันใดวันหนึ่ง
สมมุติเป็นวันพุธ คนที่จะไปต่างจังหวัด ไปเลือกตั้งวันพุธเขาก็กลับมาไม่ทัน
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย วันธรรมดาที่ประกาศเป็นวันหยุดวันเลือกตั้ง
ก็น่าจะเป็นวันคาบเกี่ยวกับวันเสาร์อาทิตย์ เช่นวันจันทร์ หรือไม่ก็วันศุกร์
อันนี้ก็ ก็แล้วแต่จะคิดคือคนเนี่ยถ้าเขาจะไม่ไปเนี่ย
เขาก็อ้างโน่นอ้างนี่แต่คนที่จะไปเนี่ยเขาก็ตะเกียกตะกายจะไป
ฉะนั้น ช่วงนี้ต้องตามดูเรื่องของกฎหมายลูก ว่า เขาจะเอายังไง
โดยเฉพาะเรื่องของกกตนี่แหละ เพราะว่าเป็นประเด็นสำคัญมาก
อย่าลืมนะ ว่าการปฏิรูปการเมืองเนี่ย ต้องฝากไว้ในมือของ กฎหมายลูก
ที่เกี่ยวข้องกับกกต บทลงโทษอะไรต่ออะไรที่เคยพูดกันมาก่อนหน้านี้แล้วเนี่ย
ก็ว่ากันไป นี่คือ ประเด็นสำคัญ ที่ที่จะต้องติดตามแต่ว่าแน่นอนครับ
เรื่องนี้ถ้าถามวันนี้ยังไม่มีใครตอบได้ ต้องไปดูในรายละเอียด
ก็ก็ว่ากันไป อีกเรื่องหนึ่งพรรคการเมือง ไอ้ที่คาราคาซังกันมา
ตกลงจะเอายังไงจะยุบพักการเมืองใหม่ทั้งหมดที่มีอยู่
และให้จดทะเบียนพรรคกันใหม่หาสมาชิกกันใหม่มีเสียงค้านเยอะ
เขาบอกไม่มีประโยชน์เลยไปทำอย่างนั้นพักการเมืองแต่ละพัก
กว่าเขาจะ ตั้งพักการเมืองกันมาได้กว่าเขาจะหาสมาชิกกันมาได้
เขาต้องใช้ระยะเวลาเยอะแล้วอยู่ๆขึ้นมาจะมาโละทิ้ง
อันนี้ ไม่น่าจะเป็นไปได้ ไม่น่าจะเป็นไปได้
แต่จะมีการเปลี่ยนแปลงบางประเด็นเช่นแต่ก่อนนี้กรรมการบริหารพรรค
ไปทำอะไรคนเดียว พักอื่นไม่รู้คนอื่นไม่รู้อ้าวพลอยโดนไปหมด
กรรมการบริหารพรรคไปทำอะไรผิดพลาดนิดเดียว มีสิทธิ์ถึงยุบพรรคพรรคถูกยุบ
อันนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงดูในรายละเอียดเป็นเรื่องๆไป
นี่คือเรื่องการเมืองที่ต้องตามดูกันอยู่ในวันนี้
ส่วนเรื่องเล่ารอบกำแพงวัง มีลาย อยู่ในไลน์
แล้วมีคนส่งต่อมาให้ผม ว่า มีคนไทยคนหนึ่ง ได้รับการเชิญชวนว่า
ไปทอดกระถิ่นกัน ไปทอดกระถินฝั่งโน้นนะครับ
ฝั่งที่เป็นพม่าฝั่งของชนเผ่า ของชนเผ่าของคนกลุ่มน้อย
แล้ว สิ่งที่เขานึกไม่ถึงก็คือว่าในงานเนี่ย
เขามีพระบรมชายลักษณ์ไปตั้งแท่นไว้สวยงามด้วย
คนที่ได้รับเชิญไปเขาบอกว่าเอ๊ะคนที่นั่นเขาจะมารู้สึกรู้สาอะไรกับเรื่องพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา
แต่ว่าที่ไหนได้ครับ เป็นภาพที่เห็นแล้วประทับใจมากก็คือว่า
บรรดาชนเผ่าทั้งหลายที่มาเนี่ย มากราบ พระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แล้วน้ำตาไหลกันทุกคน แล้วก็มารับแจกลูกแจกรูปเรียกว่าแจก แจกรูปในหลวง
เพื่อจะเอาไปติดฝาบ้าน เป็นบรรยากาศที่คนที่ส่งไลน์เข้ามาบอกว่า
นี่นอกประเทศของไทยแท้ๆอยู่บนพื้นดินของชนเผ่าอยู่ฝั่งพม่า
แต่ว่าสิ่งที่คนชนเผ่าและฝ่ายพม่าเขาปฏิบัติอย่างที่ได้เห็นในภาพก็คือว่า
มากันเนืองแน่นแล้วมากราบพระบรมชายลักษณ์
อันที่จริง เรื่อง กลุ่มชนเผ่า ที่เขามีความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
นี่ก็ประจักษ์ชัดมาแล้วนะครับ เราจะเห็นว่าช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย
ได้มีกลุ่มชนเผ่าหลายกลุ่ม เดินทางมาที่พระบรมมหาราชวัง
แล้วก็มาเข้าคิวเข้าแถว เพื่อกราบ พระบรมศพอยู่นอกกำแพงวัง
แล้วที่มาหลังๆเนี่ยก็ได้เข้าคิวเข้าแถวไปกราบถึงในพระบรมมหาราชวัง
นี่ก็เป็นบรรยากาศความรู้สึกที่ผมคิดว่าเป็นความประทับใจที่เราได้เห็น
ไม่ได้เป็นคนไทยในสูติบัติ แต่รับรู้จริยวัตรของพ่อหลวง
พระเมตตาชนเผ่าเราทั้งปวง แม้นเวลาเลยร่วงเรายังจำ
เคยได้พึ่งพระโพธิสมภาร
ยามเมื่อถูกรุกรานถูกเหยียบย่ำ วันนี้มากราบค้อมมาน้อมนำ
น้ำตาฉ่ำคลอเบ้าตาลาพระองค์ สวัสดีครับ